No.

คันท้ายนะเครือคนเกินมาทะเล
จะประมาทกับ
พื่อกรรตนขันไทย
พระบาทสมเด็จปริวาสคาถา
สาธยายธรรม เพื่อจะทำการ
กับภาพต่อภาพ เพื่อเป็นการ ถว
จนถึง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทั้งหมด จำเป็นไปยังชมรม ทีมเรือนะ ในส่วนของตะวันตก สำ

ที่สุขที่สมบูรณ์อย่าได้ยึดอย่าได้เกาะ
ติดอยู่กับ อยู่กับที่ตรงนี้
เลยเพราะว่าที่ตรงนี้ให้ประชาชน

ทั่วไปเขาจะได้ใช้ พิติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโร โมจะยัง
ไม่ได้ชัดปาก